ช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะพบกับน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้กลับมาทำงานหลังจากหยุดยาวกันนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวบนโลกโซเชียลก็มีมาให้อัปเดตกันเช่นเคย
ในเพจไทยรัฐแล้วก็ในไทยรัฐทีวีเองก็เอามาแชร์อยู่
เพราะฉะนั้นดูได้ทั้งสองช่องทางคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ

คลิปเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างดังย่านศรีนครินทร์นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเห็นแล้วก็โอ้โหตกใจทำกันแบบนี้เลย
หรือวัยรุ่นค่ะพยายามที่จะเข้าไปประกบลับๆพยายามจะขู่กรรโชกทรัพย์
แต่ไม่สำเร็จเลยพลิกนะคะทำเป็นเหตุทะเลาะวิวาทแทนค่ะ
กลับมาแล้วกลับมา แอบ
ทำเป็นเนียนเหมือนว่าเพื่อนกันมาด้วยกันกับผู้เสียหายนั่งคุยกัน
ระหว่างนี้ ได้เอานำอาวุธมีดมีดพับจี้เอวผู้เสียหาย
ซึ่งในขณะนั้นแม่ค้าที่ร้านอยู่รอบนี้

มันก็รู้แล้วมันก็เดินหนีไปแล้ว
ส่วนเด็กวันนี้ตกใจ
นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็มีการบรรยายพร้อมกับขึ้นซับไตเติลให้ด้วยแบบนี้
แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ
ว่าเหตุการณ์ในคลิปเป็นวัยรุ่นชายสองคน

ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าวัยรุ่นชายที่สวมเสื้อสีส้ม
ก็ทำเนียนมานั่งข้างกลุ่มนักเรียนมัธยม
ที่อยู่ในห้างดังย่านศรีนครินทร์นะคะ
โดยก็ให้วัยรุ่นชายอีกคนนึงที่สวมเสื้อสีดำยืนบังให้
จากนั้นก็ใช้มีดพับค่ะจี้กลุ่มนักเรียนเพื่อขอทรัพย์สิน

เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็เลยพยายามที่จะเบี่ยงเบนให้กลายเป็นประเด็นทะเลาะวิวาส

แต่ว่าเด็กมัธยมกลุ่มนี้ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะคะ
แก๊งวัยรุ่นเสื้อส้มแล้วก็เสื้อดำต้องหลบหนีไปนั่นเองค่ะ
ซึ่งผู้โพสต์ก็ได้ระบุข้อความทิ้งท้ายไว้นะคะ
บอกว่าฝากเตือนให้ระวังถึงความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านด้วย
ถ้ามาเดินเที่ยวห้างตามลำพังอาจจะเกิดเหตุการณ์
แล้วก็เจอกับพฤติกรรมของแก๊งโจแก๊งนี้นะคะ
คลิปนี้มีคนแชร์ไปกว่า ห้าพัน ครั้ง
ยอดเข้าชมสูงกว่าสองแสนครั้งนะคะ
ผู้คนในโลกโซเชียลก็พากันวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็รู้สึกตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นี้
ส่วนใหญ่ออกมาประนามพฤติกรรมของวัยรุ่นค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเห็นว่าผู้ปกครองควร
รมสั่งสอนลูกหลานให้มากกว่านี้
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการด้วยนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังผู้ปกครองของกลุ่มนักเรียนมัธยมที่เป็นผู้เสียหาย
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ผู้เสียหายทั้งหมดมีสี่คนเป็นเด็กนักเรียนชั้นมปลาย
ว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นเทคนิคของแก๊งโจรค่ะที่มักจะเลือกกลุ่มเด็กนักเรียนมัธยมเป็นเป้าหมาย
ซึ่งถ้าก่อเหตุไม่สำเร็จก็จะเบี่ยงเบนให้เป็นคดีทะเลาะวิวาทแทนนะคะ
หลังจากเกิดเหตุได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อย
แล้วพร้อมกับนำหลักฐานคลิปวิดีโอแล้วก็ป้ายทะเบียนรถของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุให้ตำรวจ
แต่ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งเดือนยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
ก็เลยนำคลิปนี้มาแชร์ในโซเชียลแทน
ซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจโทโสพลภูนุชรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสมุทรปราการนะคะ
ได้เปิดเผยว่าทางตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวน
แล้วก็กำลังตรวจเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมค่ะ
เรื่องต้นทางตำรวจได้เรียกประชุมกับทางห้างดังเรียบร้อย

ทั้งเรื่องการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
แล้วก็กำชับให้ทางรอปภตรวจเข้มในจุดสำคัญให้มากขึ้นนะคะ
ทำเป็นขบวนการเลยนะแบ่งหน้าที่กัน
นี่ลักษณะคล้ายกับบางทีเราดูหนังนะเวลาโจร
เวลาคนร้ายแบบนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นขบวนการ
แต่ว่านี่ยังเป็นมือสมัครเล่นแต่ถ้าอายุมากกว่านี้น่าเป็นห่วงนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าดีที่น้องมัธยมกลุ่มนี้เขาไม่ได้ตอบโต้ไง
เวลาที่พยายามจะแบบเบี่ยงเบนประเด็นทะเลาะวิวาท
เพราะฉะนั้นถ้าตอบโต้อาจจะแบบดูไม่สำเร็จ
อาจจะกลายเป็นอ้าวทะเลาะกันไปโดน ไปด้วย นะคะ ค่ะ ค่ะ

ตำรวจมีพยายามตามความคืบหน้าอยู่นะคะ